เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่เราเองเนี่ยก็ได้รู้เป็นข้อมูลเป็นความรู้
แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้อะไรสักอย่างแล้วมันต่อยอดเป็นอาชีพได้ดิฉันว่าเป็นเรื่องดี
เหมือนที่นี่เลยนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยเขากำลังรวมตัวกันผลิตผ้าด้นมือแปรรูป
ผ้าด้นมือคืออะไรหน้าตาเป็นแบบไหนไปกันเลยที่ชุมชนวัดศรีอุโมงคำ
ตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยาค่ะ มาดูพี่ๆสตรีกลุ่มพื้นที่ที่อยู่ในวัดศรีอุโมงค์คำ
นี่เลยเขากำลังนั่งปากผ้าด้นมือค่ะ
ผ้าด้นมือก็คือผ้าที่นำผ้าชิ้นเล็กเนี่ยมาเย็บประกอบประกอบเข้าด้วยกันเป็นลวดลายเป็นรูปร่างเป็นแบบแบบต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอ่ยเป็นภาพตกแต่งก็แล้วแต่แต่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ
เอามาทำได้หลายอย่างเลยนะคุณผู้ชมอย่างเช่นพวงกุญแจผ้ารองพื้นกระเป๋าเป้กระเป๋าแฟชั่นต่างๆนะ
หลายคนคงเคยเห็นเคยใช้แหละคล้ายๆงานหัตถกรรมของญี่ปุ่นนะที่เขาจะมีการประดิษฐ์ประดิษฐ์แบบประณีตหน่อยนะ
บอกว่าทางกลุ่มเนี่ยนะคะได้รวมตัวกันของสตรีชุมชนเนี่ยมาประมาณสักปีนึงละ
มาฝึกอบรมมาเรียนรู้และพัฒนาฝีมือในการผลิตผ้าด้นมือแปรรูป
แต่ละคนก็ทำตามถนัดทำตามที่ชอบนะคะ
ทำออกมาแล้วเนี่ยออกมาหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมดูสิ

ใช่พอทำเสร็จแล้วก็เอาไปจำหน่ายตามงานแสดงสินค้าต่าง
หรือว่าใครอยากจะออเดอร์เป็นพิเศษพี่เขาก็รับทำด้วยนะคะ

มาเนี่ยพี่เขาไม่ว่าจะเป็นเด็กที่สูงอายุก็ตามนะคะ
หรือคนที่ว่างงานอยู่หรือแม่บ้านก็แล้วแต่

ถือได้ว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มได้อย่างงามทีเดียว

เป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกงานงานหนึ่งที่เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างสบายทำขึ้นมา
จากตัวเราได้ฝึกสมาธิได้ผ่อนคลายแล้วนะคะยังได้เป็นรายได้ด้วย
ใครเห็นแล้วอยากจะไปเรียนรู้หรืออยากจะไปอุดหนุน ไปได้เลยนะคุณผู้ชม ครับอืม
ที่ที่ทำการชุมชนวัดศรีอุโมงคำตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาเจ้า
จริงแล้วเท่าที่ดิฉันสังเกตนะก็จะมีผู้สูงอายุเขามารวมกลุ่มกันเยอะ
เพื่อแบบว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็มีแบบปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
จะได้เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยสำหรับผู้สูงอายุที่เกษียณราชการไปแล้ว
หรืออะไรต่างเกษียณกันไปแล้วนะคะเขาจะได้มีเพื่อนนะแล้วก็มีอะไรทำไม่เหงา
จริงค่ะ ทำไปเล่นไปนะผู้สูงอายุเวลาเขามารวมตัวกันแล้วทำกิจกรรมแบบนี้
สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนเลยทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
สมองคือฝึกความจำ
ไม่เป็นอัลไซเมอร์ความจำดี ใช่ ไม่เป็นโรคซึมเศร้า
ลูกหลานก็ไม่ต้องกังวล ใช่ค่ะมีอะไรทำแล้วก็เนี่ยมีรายได้เสริมด้วยเล็ก
อันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าอยู่ว่างจะฆ่าเวลาให้มันเสียเวลาทำไม